หนึ่งท่านที่ต้องออกมาขอโทษคนไทยทั้งประเทศก็คือท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านก็บอกว่าไม่อยากให้โทษกันไปโทษกันมา
ผมฐานะเป็นผอสบคก็ขอร่วมรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็ทางด้านของสวบคเองก็เหมือนจะยกกาดสูงขึ้นมาครับ
ยกเลิกไปก่อน ต้องมาทบทวนกันใหม่ แต่พาคุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องที่มีการกรูนเข้าไปตรวจค้นทหารอียิปต์คนนี้กันหน่อย จริงๆมาตรการนี้ไม่ควรมีแต่แรก
ไปดูคลิปกันก่อนนะฮะแล้วมาฟังท่านนายกกันต่อนะครับ
คุยกันอยู่นานครับต้องประสานสถานทูตตำรวจต้องมาถึงยอมให้ตรวจนะฮะ
คลิปนี้แหละกลายเป็นปัญหาอยู่ในขนาดนี้จนล่าสุดทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้แถลงข่าวเลย
แสดงความเสียใจและขอโทษคนไทย กรณีมาตรการ ป้องกันที่ หละหลวมจนทำให้ ทหาร อียิปต์เนี่ยก็ ก็เสนอแนะอันเป็นประโยชน์มามากมายหลายประการนะครับ
ที่ติดโควิดสิบเก้าเข้ามาในประเทศของเราได้แล้วไปพักที่ระยองไม่มีการกักตัวออกไปเดินห้าง
ท่านนายกก็บอกว่าในฐานะนายกเองแล้วก็เป็นผอสบคด้วยก็ขอร่วมรับผิดชอบ
พร้อมกำชับให้สบคทบทวนทุกมาตรการกับคนที่จะเข้ามาในประเทศของเรา
จะต้องเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนของประเทศไทยที่วางเอาไว้อย่างเข้มงวด
ต้องกักตัว สิบสี่ วัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทูตทหารนักธุรกิจหรือใครก็ตาม
โดยจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเด็ดขาด
แล้วก็สั่งนะครับทุกเที่ยวบินที่จะเข้ามาเอาไว้ก่อนจนกว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ระยองเนี่ยเกิดขึ้นเพราะคนไม่เคารพกติกานะ
ท่านว่าอย่างนั้น ใครคะที่ไม่เคารพกติกา มันหละหลวมตรงไหนก็เข้าไปอุด
เอาละกันนะฮะขณะที่สวบคเองก็มีการประชุมด่วนเมื่อเช้านะครับ
ก็มีมติออกมา สาม ประเด็น ดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง ทบทวนการผ่อนคลาย
โดยทุกคนต้องอยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐเป็นเวลา สิบสี่ วัน
ให้กระทรวงการต่างประเทศยกเลิกการดำเนินการอนุญาตเที่ยวบินของกองทัพอากาศอียิปต์
ที่อนุญาตไปแล้วทั้งหมดจำนวนแปดเที่ยวบินคือยกเลิก
แล้วก็ไม่ให้บินเข้ามาในประเทศไทย
ที่เข้ามาแล้วก็คือผ่านพ้นไปนะฮะ
ชะลอการอนุญาตการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรแบบผ่อนคลาย
การกักตัวในสถานที่กักตัวของรัฐ
เช่นกลุ่มคณะทูตนักธุรกิจที่เข้ามาแบบระยะสั้น
โดยให้ยกเลิกทั้งหมดออกไปก่อน
กว่าจะทบทวนมาตรการให้รัฐกลุ่มรอบครอบมากกว่านี้
โศกสวบคเองวันนี้นะนักข่าวก็จี้ถาม
จี้ถามนายแพทย์ทวีสินมีคนในโซเชียลฝากถาม
ว่าคณะทหารอียิปต์ไปเที่ยวกลางคืนไปเที่ยวอาบอบนวดหรือเปล่า
มีคนเขาสงสัยนะฮะนายแพทย์ทวีสินก็ตอบคำถาม
สอบถามแล้วยืนยันแล้วไม่มีใครออกจากโรงแรมในช่วงกลางคืน
ไปเที่ยวกลางคืนเพราะกลับถึงโรงแรมสักเวลาประมาณตีสอง
แล้วก็มีภารกิจต้องบินในช่วงเช้า
แต่ก็มีคำถามว่าตีสองไปไหนมาทำไมกลับดึกจัง
แต่อย่างใดเป็นเพียงลูกเรือที่เข้ามากับเครื่องบินของอียิปต์เท่านั้น
อีกหนึ่งจุดที่เสี่ยงคือย่านสุขุมวิทย์แน่นอนนะฮะ
คอนโดที่มีคนไปพัก
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ครอบครัวของเด็กหญิงชาวซูดาน
เป็นลูกของท่านทูตที่มาอายุเก้าขวบแล้วก็ติดโควิดสิบเก้าไปพักที่นี่
พร้อมกับนำรถเป็นรถตรวจพระราชทานไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ไปให้บริการตรวจฟรีเลยให้กับคนที่อยู่ที่นี่
นะครับนายแพทย์ปรีชาเปรมปรีมรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่า
พบว่าคอนโดนี้นะมีมาตรการที่ตรวจสอบอย่างรัฐกลุ่ม
ในการคัดกรองคนเข้าพักอย่างเป็นระบบแล้วก็มีการฆ่าเชื้อทำความสะอาด
ส่วนกรณีที่มีครอบครัวของคณะทูตไปพักที่นี่
แทนที่จะไปอยู่จุดกักตัวของรัฐตามข้อกำหนดของรัฐนั้นเนี่ย
ทราบว่าพื้นที่ของสถานทูตซูดานเนี่ยไม่เพียงพอต่อการรองรับ
ก็เลยจัดให้มาพักที่คอนโดนี้แทน
นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ก็ต้องมีการปรับมาตรการให้มันเข้มข้นแล้วก็รัดกลุ่มมากกว่านี้
เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนหน่วยงานไหนกาดยกสูงไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะคือตอนนี้หลายคนโจมตีไปที่รัฐบาลแหละว่า
อ้าวพอเป็นแขกรัฐบาลทำอะไรก็ได้เหรอ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องไปแก้ไขปัญหาในระยะยาวกันนะคะ
เพื่อที่ระหว่างที่เรารอวัคซีนมันก็จะต้องกัดไม่ตก
ทั้งฝั่งรัฐบาลและฝั่งประชาชนก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
อย่างที่รัฐบาลบอกมาเป็นประจำเนี่ยแหละนะคะ